สำหรับเมียยืนหนึ่งนะคะพี่ธัญญาธัญเรศค่ะ

ค่ะแกกลับมาแล้วนะคะหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาห้าเข็มค่ะ
รวมไปถึงโปรเจกต์ล่าสุดของพี่ธัญญา
นั่นก็คือซีรีส์นะคะเมียยืนหนึ่ง
นี่เรื่องนี้นะคะทำลงช่องยูทูปแกนี่แหละค่ะ
นำแสดงโดยคุณนุ้ยสุจิรารับบทเมียหลวง

อยากเล่น ใช่ชีวิต ถูกต้องนะคะแล้วก็ แก request เองเลยนะ เป็นเมียน้อยบ้างชีวิตนี้ไม่เคยเป็น
คุณมิคบรมวุฒิเนี่ยเป็นสามีนะคะ
เรื่องราวอีลุงตุงนังมากแต่แบบว่าอยากให้จับตาดูให้ดีนะคะ
เพราะว่าอีพีต่อมาคุณอ้นศรีพันธ์กับพี่เอกกี้มาร่วมแจมด้วย
พี่ธัญญาบอกด้วยนะคะว่าพร้อมลุยค่ะ
และเตรียมตัวโดนพี่เป๊กบ่นอยู่แล้วนะคะ
เพราะจริงแล้วนะคะพี่เป๊กเนี่ยแกบ่นมาตั้งแต่ทำเพจเมียยืนหนึ่งแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกไปพี่เป๊กกลับมาถึงไทยแล้วจ้า
ตอนนี้นะคะกักตัวอยู่ที่ภูเก็ตนะคะสิบสี่วันค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดจากพี่ธัญญาเลยค่ะ

เอง จะมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ
ถึงเมืองไทยแล้วก็ไปกักตัวอยู่ที่ภูเก็ต สิบสี่ วัน เออ

ก็แบบเฮ้ยห้าเข็มเลยเหรอ
แต่ว่าก็คือเราเราก็เข้าใจนะ
ก็คือคุยกับเขาเขาบอกว่าหมอที่นู่นเขาไม่นับสองเข็มแรก
เขาก็เริ่มนับตั้งแต่เข็มที่ไปฉีดที่นู่น
ได้ดูตัวเองแล้วเป็นไงคะรู้สึกหมั่นไส้ไหมคะ
ก็หวั่นไส้เนาะอีนี้น่าตบมากเลย
ทำปลาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความแซ่บเพื่อความเผ็ด อืมค่ะ
จริงนะคะพี่ธัญญาติดต่อเราสามคนเหมือนกันนะคะ
เล่นบทอะไรอะ ดิฉันเป็นคนใช้ เธอก็เป็นแม่บ้าน
ส่วนเธอเป็นอะไรอะ คนสวนก็ได้อะ
เมาส์ไป ติดตามได้นะคะแซ่บแน่นอนค่ะ
ติดตามกันด้วยนะคะรับประกันความแซ่บโดยพี่ธัญญานั่นเองนะคะ